ไปดูเรื่องราวของว่าที่เจ้าบ่าวคนหนึ่งครับ
เขาก็สารฝันให้กับว่าที่เจ้าสาวของเขา
แต่ว่าทั้งสองคนไม่ได้แต่งงานกัน
เพราะว่าที่เจ้าสาวเสียชีวิตซะก่อนจากโรคไข้เลือดออก
แต่ว่าว่าที่เจ้าสาวอยากแต่งหน้ากับช่างคนนี้มาก
ก็เลยให้ช่างแต่งหน้านี่แหละมาแต่งหน้าศพให้แทน
แต่ว่าไม่ได้แต่งหน้าเข้าสู่พิธีวิวา
ก็เลยมีการไลฟ์แบบนี้ให้ได้ชมกัน
ที่ช่างแต่งหน้าคนนี้กำลังแต่งหน้าศพให้กับผู้หญิงคนหนึ่ง

ความฝันอยากให้น้องนินน้าทองแต่งหน้าให้
เขาไข้เลือดออกเสียชีวิตค่ะ
คลิปนี้ไลฟ์นี้ก็กลายเป็นคลิปที่มีคนพูดถึงกันเยอะมากเลย
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยเจ้าสาวคนนี้
จะเข้าสู่พิธีแต่งงานในอีกไม่กี่เดือน

รับแต่งหน้ารับถ่ายเรื่องของพรีเวดดิ้งให้กับคู่เบาสาว
แล้วว่าที่เจ้าสาวคนนี้เขาชอบมาก
ฝันว่าอยากแต่งหน้ากับช่างคนนี้
นางสาวปิยดารัตนบุษยาพร

แล้วก็นายวุฒิพงศ์คงแก้วอายุสามสิบสามปีหรือ
เพราะว่าชอบฝีมือการแต่งหน้าของทางด้านของน้องนินซึ่งเป็น ช่างแต่งหน้า
ทั้งคู่เนี่ยจะมีแพลนแต่งงานกัน ห้า ธันวาคมนะฮะโดยวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา
เป็นวันที่ทั้งคู่มีนัดถ่ายภาพพรีเวดดิ้ง
แต่ว่าเจ้าบ่าวต้องโทรไปขอเลื่อนเพราะว่าที่เจ้าสาวป่วยหนักเป็นโรคไข้เลือดออก
ต่อมาถัดมาหนึ่งวันสิบเจ็ดกรกฎาคมว่าที่เจ้าบ่าวโทรไปบอกว่า
ยกเลิกแล้วกันจากการเลื่อนเพราะว่าว่าที่เจ้าสาวเขาเสียชีวิตแล้ว
แต่เขาขออย่างนี้อยากให้ช่างแต่งหน้ามาแต่งหน้าศพให้หน่อยเพราะว่า
ว่าที่เจ้าสาวของเขาชื่นชอบการแต่งหน้าของช่างคนนี้เป็นอย่างมาก

เจ้าของเฟซบุ๊คซึ่งเป็นเจ้าของร้านแล้วก็
เป็นลูกชายลูกชายด้วยเนี่ยนะฮะก็พากันไปตัดสินใจขับรถไปถึงอำเภอพิปูน
เพื่อไปแต่งหน้าศพให้กับว่าที่เจ้าสาวคนนี้ที่เสียชีวิต
นอกจากนี้ก็มีการเอาเงินมัดจำที่ว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวจ่ายให้เนี่ย
คืนให้กับครอบครัวผู้ตายทั้งหมดด้วยครับ
เจ้าของร้านอัญมณีทองก็สัมภาษณ์กับเพจนี้บอกว่า
หลังจากที่ได้รับสายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าที่เจ้าสาวเสียชีวิต
ที่เจ้าบ่าวเขาบอกว่าอยากจะทำก็คืออยากจะเก็บของไปแต่งหน้าให้กับผู้ตายอย่างเร็วที่สุดเลย
เอาไปฟังเสียงของเจ้าของร้านนี้หน่อยนะครับ
ท่านต้องได้แต่งหน้าก้นรถดำทบปั่นปลือต้องไปให้ท่านว่าเหมือนแต่งเจ้าเจ้านะความคิดตอนนั้นนะป้าจอยไม่ได้คิดเลยว่าแต่งหน้าทบไม่ได้คิดนิดเดียวคิดว่าปั่นปลือก็ได้ต้องได้แต่งหน้าน้องก็ คือต้องให้ท่านการต้องก่อนคำต้องท่านความความคิดนะตอนนั้นนั่น นะต้องพาน้องนินไปกันปั่นปลือต้องพาอย่างน้อยน้องนินจับเปลค่ะอืมค่ะค่ะ งตะกิดก็อย่างดีป้า จอยในเมืองก็ฟันไปแบบนั้นนั่นนะ อืมค่ะค่ะ อืมทีนี้ถามว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
นี่คือว่าที่เจ้าบ่าวเขาบอกว่าวันอาทิตย์ที่สิบสี่กรกฎาคมพาแฟนไปสอบรับราชการ
ถัดมากลับไปที่บ้านของว่าที่เจ้าบ่าว

แล้วว่าที่เจ้าสาวก็เกิดมีอาการป่วยก็เลยหาพาไปหาหมอที่คลินิกแล้วกลับมาที่บ้านก็ไม่ดีขึ้นจนพาไปที่โรงพยาบาลควนขนุนแล้วก็ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลพัทลุงปรากฏว่าพบว่าเป็นไข้เลือดออกแต่ว่าไม่ทันการ สิบสี่
สิบเจ็ด เพียง สี่ วัน แฟนของเขาเสียชีวิตจากโรคไข้เลือดออกนะครับ โรคมันน่ากลัวมาก นะฮะต้องระวัง อืม ใช่ค่ะ
ให้ดีนะครับ แล้วตอนนี้ก็ระบาดกันเยอะด้วยนะคะมีผู้ป่วยเยอะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอย่าให้ยุงเนี่ยซึ่งเป็นพาหะนำโรคเนี่ยมากัดเรานะคะ